เรื่องนี้คืบหน้าค่ะจับคนร้ายได้ครบแล้วค่ะกรณีป้ามาลัยที่สงขลาที่ป้ามาลัยไปเจอแก๊งยาเสพติดเอายาเสพติดไปซ่อน
มาลัยก็เอายาเสพติดไปละลายน้ำทิ้งมันก็มาถามป้ามาลัยว่ายาเสพติดอยู่ไหนป้าบอกทิ้งไปแล้ว
มันก็โมโหทำร้ายป้าเอาน้ำมันราดจุดไฟเผาก่อนหน้านี้จับได้สี่คน
ทั้งสี่คนที่ถูกจับก่อนหน้านี้บอกว่าไม่ได้เป็นคนราดน้ำมันไม่ได้เป็นคนเผา
คนราดน้ำมันจุดไฟเผาในเป้ในเป้เป็นคนเดียวที่ยังหนีไง
บอกเป้ทำ ใช่ทุกคนโยนเป้หมดครับสุดท้ายจับเป้ได้
ก็บอกผมไม่ได้เผา เป้บอกผมแค่ราดน้ำมัน อ้าวเป้ก็ไม่ได้เผาเหรอ
จุดไฟแช็คขู่ ป้ามาลัยปัดไฟแช็คก็เลยไปโดน แล้วใครเผาป้า
ไฟมันเลยพลึบไม่ได้ตั้งใจ เขาบอกแบบนี้ อ๋อป้าป้าทำตัวเอง
เป้บอกแบบนี้ครับนายยงยุทธ์ชุมประมาณอายุยี่สิบหกหรือในเป้ค่ะ
หนึ่งในผู้ต้องหาเผานางมาลัยชุมประมาณหรือป้ามาลัยถูกจับได้แล้วนะคะ
หลังจากไปกบดานอยู่ที่ห้องพักในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในตำบลประดังเบซาอำเภอสะดาว
จังหวัดสงขลาจับได้เมื่อช่วงกลางดึกค่ะ ในเป้คนนี้บอกว่าผมแค่ราดน้ำมัน
จุดไฟขู่ไม่ได้จะเผาป้ามาลัยเองนี่แหละเอามือปัดทำให้ไฟไหม้ตัวเองนี่
พอจับได้ก็นำไปทำแผนนะคะไล่ไปทำแผนสามจุด
ตามคำให้การของในเป้หรือนายยงยุทธ์เนี่ยค่ะจุดแรกก็คือบ้านลูกสาวของป้ามาลัย
ในพื้นที่บ้านเสือผ่านก็ที่ไปรับตัวป้ามาลัยออกมาจากบ้าน
ครับ จุดที่สองบนสะพานข้ามคลองรอหนึ่ง
เป็นจุดที่นำป้ามาลัยมาถามเรื่องยาไอซ์แล้วป้าบอกเอาไปละลายน้ำแล้ว
แล้วก็ทำร้ายทุบตีป้าตรงนี้ค่ะจุดที่สามในขนำที่เกิดเหตุ
ที่ราดน้ำมันแล้วก็พยายามจะจุดไฟเผาป้ามาลัยนะคะ
ตลอดการทำแผนก็มีเจ้าหน้าที่ทั้งในและนอกเครื่องแบบมาดูแลสถานการณ์
กลัวว่าจะโดนรุมประชาธรรมโดยเฉพาะขนำที่เกิดเหตุนะคะ
ชาวบ้านกับญาติเขามาดูการทำแผนเยอะมากแต่ก็ผ่านพ้นไปได้
ชาวบ้านบางคนร้องไห้ ร้องไห้เพราะว่าสงสารเป้
ครับ สงสารเป้ที่ถูกจับ เพราะเชื่อเป้เชื่อว่าเป้ไม่ได้ตั้งใจเผาป้ามาลัย
อืม นี่ค่ะ พอทำแผนเสร็จนะคะตำรวจคุมตัวไปที่สภ.บางกล่ำ
แล้วก็แถลงข่าวปิดคดีนะคะเพราะว่าจับกลุ่มได้ครบทั้งห้าคนแล้ว
ห้าคนก็คือในแบงค์ในแบงค์เป็นเยาวชนอายุแค่สิบเจ็ด
นางสาวพัทราพรเพชรรัตน์อายุยี่สิบเก้าหรือแก้ว สองสามีภรรยานายสอนและจิสวัสดิ์อายุสี่สิบเอ็ด
และนางจันทิราอายุสามสิบหกหรือนางแอดเนี่ยนะคะรวมไปถึงล่าสุดก็คือนี่เลยนายยงยุทธหรือในเป้นะคะ
ครบแล้วห้าคน ทีนี้ค่ะจากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่
ชาวบ้านบอกว่าทั้งห้าคนนี้ ผู้ต้องหาทั้งห้าคน
เขาก็ไม่ได้เป็นคนก้าวร้าวอะไร ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนอะไรให้ใคร
สาเหตุที่ก่อเหตุขึ้นเชื่อว่าพากันขาดสติ
น่าจะเป็นการข่มขู่เฉยแต่พลาด
ทำให้ไฟไหม้ป้ามาลัยทั้งตัว อืม
รู้มาตั้งแต่แรกแล้วว่า ก็ไม่ได้ตั้งตั้งใจปลก
แค่ขู่เพราะว่าตามนิสัยของ กลุ่มนี้แล้วไม่ได้
ร้ายจะร้ายขนาดนั้นหรอก ไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ว่ามัน แค่ขู่
พรุ่งนี้ตำรวจจะนำตัวในเป้ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสงขลาตอนเก้าโมงเช้านะคะ
ก็คาดว่าภรรยาไปเยี่ยมตอนเช้าฝากขังผลัดแรกก็คือสิบห้าวัน

ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนโดยทรมานหรือโดยกระทำทารุณโหดร้าย
และกระทำการนวงเหนียวกักขังผู้อื่นหรือกระทำการด้วยประการใด
เพื่อให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกายนะคะ
แต่ก็เป็นแก๊งค้ายาเสพติดอะยุ่งเกี่ยวยาเสพติดใช่ไหมอ่า
จะมีคนมองว่าไม่ทำความเดือดร้อนให้ใครเนี่ยไม่ได้นะฮะ
เนี่ยทำความเดือดร้อนให้ประเทศชาติบ้านเมืองเลยล่ะ
เพราะยาเสพติดก็คือเป็นของแก๊งตัวเองนี่แหละ